ประเดิมศึกใหญ่รับศักราชใหม่
กับการแข่งขันฟุตซอลแห่งศักดิ์ศรีที่เดือดที่สุดในอาเซียน
ลุ้นเชียร์ทีมชาติไทยให้คว้าแชมป์สมัยที่ สิบสอง
ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้
รอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซีย
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป